ที่จังหวัดตรังนะครับชายหาดสวยงามยิ่งนัก
ที่ปะเหลียนนะครับเขาบอกว่ามีหาดทรายสวยงาม
แล้วก็มีหอยชนิดหนึ่งชื่อหอยปะ

หอยปะนะครับหรือว่าหอยตลับลายนี่แหละ
ชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่าช่วงเวลานี้ก็เลยมีการแข่งขัน
การจับหอยปะด้วยมือเปล่า
จับนี่มือเปล่านะครับร่องเรือออกไปนะครับ

พิธีการแบบนี้แหละครับนี่ครับรวมตัวกันเกิดขึ้นครับ

หาดทรายหาดแบบนี้แหละครับคุณบุ๊ค
กรรมการก็ตะโกนบอกอ้าวทุกคนพร้อมหรือยัง

แล้วดูสิคืออุปกรณ์คือต้องมีถุงพลาสติกนะ

และกรรมการก็พูดว่าถ้าพร้อมแล้วจับหอย
พร้อมจับหอยทันทีเป็นการจับหอยด้วยมือเปล่า
นี่แหละครับชาวบ้านในพื้นที่ของบ้านแหลมตำบลวังวนอำเภอกันตังจังหวัดตรังครับ
ได้จัดการแข่งขันหาหอยปะด้วยมือเปล่า
ซึ่งมีชาวบ้านทั้งเด็กและผู้ใหญ่รวมทั้งนักท่องเที่ยวเข้าร่วมแข่งขัน
นับได้ก็สามสิบคนแล้วครับ

ใช่หอยปะหรือที่รู้จักก็คือหอยตลับหรือว่าหอยตลับลาย
หรือว่าหอยขาวเป็นหอยสองฝาครับ
พบมากบริเวณรุ่มน้ำปะเหลียน
ครอบคลุมตั้งแต่ตำบลวังวนอำเภอกันตรัง
ไปจนถึงตำบลทุ่งกระบืออำเภอย่านตาขาว
และตำบลทุ่งตะเสะอำเภอหาดสำราน

โดยหอยปะจะฝังตัวอยู่ใต้ผืนทรายลึกประมาณ สองถึงห้า เซนติเมตร
ชาวบ้านก็จะอาศัยช่วงเวลาน้ำลดนะครับ ค่ะ
น้ำลงต่ำสุดชาวบ้านก็จะไปหาหอยครับ
คือมันอยู่ไม่ลึกมากไงประมาณ๒๕เซน

มือนี้แหละครับที่สร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับ
การแข่งขันครั้งนี้เอาการแข่งขันซะหน่อย
กำหนดภายใน สิบห้า นาทีนะครับ
ใครหาหอยปะด้วยมือเปล่ามากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะ
เอ้าหนึ่งสองซ้ำลุยแล้วครับนั่นแหละครับ

ไม่สนใจซึ่งกันและกันต่างคนต่างหานะครับ
แล้วก็ชาวบ้านตำบลวังวนได้น้ำหนัก สามจุดสอง กิโลกรัม
อันนี้ที่หนึ่งเหรอ ที่หนึ่งครับ มือเปล่านะครับ มือเปล่านะฮะ
กิโลสิบห้านาทีนะคุณผู้ชม ใช่นะครับ
แล้วก็คนรางวัลที่สองก็สองกิโลเก้า เก้ากรัมอะฮะ

รับรางวัลไปห้าร้อยบาทแล้วก็สองร้อยบาทตามลำดับ
เป็นการสร้างการอนุรักษ์วิถีชุมชนแล้วก็สร้างการท่องเที่ยวแนวใหม่
ต้องบอกว่าไปแบบนี้นะครับนั่งเรือไปดูชายหาดเสร็จปั๊บ
ลงไปเก็บหอยแบบนี้แหละฮะ
เอาไปปรุงกินเอาไปที่บ้านเลย
คนชนะก็เอาไปเลยนะครับไม่ต้องห่วง

นี่ครับชาวบ้านหลายชุมชนก็ช่วยกันอนุรักษ์หอยปะไว้
ก็มีกฎหมายนะครับการจับลูกหอย

เพื่อสร้างแหล่งอาหารที่ยั่งยืน
ป้องกันการสูญพันธุ์และยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว

ใครสนใจนะครับติดต่อร่องเรือชมวิถีชาวบ้าน
วิถีของชาวประมงที่ตำบลวังวน
และก็สามารถติดต่อได้ที่อบตวังวนอำเภอกันตังจังหวัดตรัง

แล้วก็เป็นการท่องเที่ยวแบบท่องเที่ยววิถีไทย

พอน้ำลงหาดทรายโผล่หาดทรายโผล่ก็เลยไปเก็บหอยกันได้
แล้วก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่ระบบนิเวศดีมาก
เพราะว่าพบเจอหอยปะมากที่สุดนะครับ
เขาบอกว่าลองไปดูสิในพื้นที่ของชาวบ้าน
จะมีเปลือกหอยเต็มไปหมดเลย
นั่นหมายถึงระบบนิเวศที่ดี
แล้วเขาก็มีการอนุรักษ์ไว้เห็นไหมพี่ทิเป้บอกว่า
ตัวที่ไม่ใหญ่เล็กอยู่

ค่ะ อืม ไป เที่ยวกันได้ จ้ะ อา คุณผู้ชมที่สุดนะย้ำอีกนิดนึง
ทะเลสวยปากใต้ตอนเวลานี้
ใช่ นี่เพิ่งกลับมาจากใต้พอดีนะ อ่า ใช่ไหมครับ
ช่วงนั้นคือเจอฝนเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
แต่ตอนนี้เขาก็บอกสภาพอากาศคือฝนลดลงแล้วที่ใต้

แต่ทีนี้ฝนจะมาเจอช่วงเหนืออีสานตะวันออก
แล้วก็กลางยาวไปจนถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคม
เดี๋ยวรอคุณคุปตนันจะมารายงานเรื่องของสภาพอากาศให้รู้ในรู้
ก่อนร้อนหนาวต้องติดตามเป็นประจำทุกวันนะฮะครับค่ะ